ถึงหนึ่งล้านปุ๊บ เราแจกปั๊บ
บัตรชมภาพยนตร์จำนวนหนึ่งร้อยรางวัล

เหตุผลใครโดนใจที่สุดรับรางวัลไปเลย

ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เท่านั้น